ต้องมีรถแมพนะฮะลุงตู่จะทำงานก็ต้องมีรถแมพ
เช่นเดียวกันรถแมพชีวิตก็มีเหมือนกันฮะแม่หญิงลีก็มีรถแมพชีวิตก็คือ
ผ่าบองหลา เดี๋ยวอัพหน้าแล้วปลายปีนี้จะมีการแต่งงานฮะ อ่า ค่ะ
แม่หญิงลีก็คือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นั่นเอง แม่หญิงลีประกาศข่าวดี
หลังจากมีการปิดกล้องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่นี่ชื่อเรื่องเหรอ
ใช่ของพี่พศไงพี่พศอานนท์ปิดกล้องหอแต๋วแตกเรียบร้อยแล้ว
แล้วมีแพลนก็คือแผนที่จะมีการยกกระชับผ่าหน้าใหม่ เอาให้เหมือนใคร
เหมือนพี่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ และคนนี้ นะฮะเดี๋ยวถ้าไม่เหมือนให้ปากกามาวงได้เลย โอ้โ ห
คือยืนยันก่อนหน้านี้แหละว่ายังไงก็ต้องเหมือนแน่
เหมือนขนาดไหนเหมือนขนาดเป๊ะเลยล่ะ
จะได้ปังบุริเย่เหมือนหนังของพี่พศอานนท์
นี่คือรถแมพของแม่หญิงลีก่อนหน้านั้นผ่าบองหลา
อะไรคือบองหลาสุวโชคไม่กล้าอธิบายต่อแล้ว
พาบองหลาปล่อยคืนป่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โรดแมพต่อมาก็คือเดี๋ยวจะผ่าหน้าให้เหมือนพี่อ้ำพัชราภา
และจะเข้าสู่ประตูวิวากับแฟนนุ่ม
เฮ้ยมีความรักได้เหรอแม่หญิงลีมีฉันไม่ใช่พระอิฐพระปูน
ไม่ใช่พระอิตพระปูนมีความรักได้เหมือนกัน
จริงใจคบกันไปคบกันมา
เขาอันเหน็บหนาวอะไรเขาเคยประกาศไว้

แต่จริงแล้วก็ยังคบกับหนุ่มคนนี้อยู่นะฮะ
เดี๋ยวฟังจากแม่หญิงลีว่า
รถแมพก่อนหลังจากนี้จะเป็นยังไง

แม่หญิงลีก็คือมีความสุขในสภาพตรงนี้มาก

เพราะฉะนั้นกลับสู่ธรรมชาติของมัน
แล้วก็เราก็มีกีใหม่เข้ามา
ใช้การได้ดีไหมคะแม่ ใช้

ตายแล้ว
หนูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะเนี่ย

ทั้งปัสสาวะแล้วก็กีอะนะ
การใช้ก็ปกติดีค่ะ

ก็คือเดี๋ยววันที่สิบห้าเจอกันนะคะ
ปิงปิงเข้าไปแล้วฟานปิงปิงตอนนี้อะนะคะ

วันที่สิบห้านี้เจอกันค่ะ

เรื่องนี้คือเรื่องจริงก็คือกลับไปปรึกษา

เพราะฉะนั้นคนเราเลือกที่จะรักใครก็ได้
ขอให้เขาเป็นคนจริงใจแล้วก็ซื่อสัตว์กับเรา

วันไหนคะเมื่อไหร่เมื่อไหร่วันไหน
เดี๋ยวจะบอกวันอีกทีหนึ่งในไลฟ์สดนะคะ เพราะว่า
ก็คือประมาณเดือนสิบเอ็ดนะคะ

ก็คือเดี๋ยวต้องหาเลิกแล้วก็ต้องดูสถานการณ์โควิดด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะแต่ว่ามีแผนแต่งงานแน่นอนค่ะ
สินสอดหนึ่งแสนเงินสดสดทองอีกห้าบาท

รอบนี้คือเหมือนพูดถึงแม่สีตางด้วยป่ะ
คือเขาแต่งเขาพอมีการผ่าหน้าแล้วก็จะเหมือนฟันมิง
ปิง เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หญิงลีก็จะเหมือนพี่อ้ำพัชราภา
นี่เป็นไปตามรถแบบคือมันจะมีคำว่ากีมีคำว่าบองหลา
ไม่อธิบายเลยสักคำไม่กล้าอธิบายเลยสักคำนะ

เขินอยู่แล้ว แล้วถามด้วยนะว่า ใช้งานดีหรือเปล่า เออเออเออ
ถามขนาดนี้เลยแม่หญิงลีก็เขินได้เหมือนกัน
ม้วนต้วนไปเลยนะฮะขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้านะครับ
เท่ากับแฟนหนุ่มคนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีอีกคนหนึ่งเหมือนกัน อืมฮะ
เดือนหน้าใช่ไหมคะพฤศจิกา